นะมาดูเรื่องราวของการแข่งขันกันบ้าง

เขาแข่งขันปิ้งข้าวเกลียบว่าว

ค่ะ แล้ว ถ้าจะจริงจังเรื่องเต้นขนาด เอ้ยก็คุณดู วางข้าวเกลียบ แล้วเต้นไปเถอะครับ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับข้าวเกรียบเลยครับ
คนปิ้งข้าวเกียบก็ปิ้งไปคนเต้นก็เต้นไปนะแต่
ท่านี้คือกินแล้วอิ่มอร่อยถูกอกถูกใจเออม่วนมีความสุขดี ครับ
นี่จะบอกเลยว่าแต่ละทีมไม่ธรรมดาค่ะเพราะว่าเขางัดเอาความสามารถมาแข่งกัน
ในการปิ้งข้าวเกลียบว่าวหรือข้าวโป่ง
งานกาชาติและงานมหากรรมมหาสารคามเมืองผลิตสินค้าดีก้าวสู่สากล

ก็บอกแล้วลีลาท่าเต้นของเขาแล้วแต่จะครีเอทกันมาเลย
คุณบอกเลยนะว่าแต่ละทีมไม่ธรรมดาทั้งหมดเนี่ยสิบสามอำเภอ

ทีมละสามคนอะพอโชว์ลีลาการเต้นและปิ้งข้าวโป่งเสร็จ
คณะกรรมการต้องมาชิม อร่อยอร่อยนี่ชิมกรุบชิมกริบก็ว่ากันไปนะคะ
บอกเลยว่าเกณฑ์การตัดสินของการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับการเต้นนะ

อ้าวเรามัวไปสนใจเรื่องเต้นทั้งนั้น
เต้นก็เต้นไปข้าวเกลียบก็ต้องปิ้งไปข้าวเกลียบที่ดีจะต้องเรียบสุกเสมอกัน
สีสันสวยงามไม่กระดำกระด่างไม่ดำบังขาวบังต้องสีสวยเสมอกัน
แผ่นเนี่ยต้องขยายใหญ่ที่สุดด้วยนะ
เมื่อคณะกรรมการได้ชิมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

ผลของการแข่งขันนั่นก็ออกมาแล้วค่ะ

ทีมที่ชนะเลิศนั่นก็คือ
ทีมจากอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย

ได้เงินไปสามพันห้าร้อยบาทค่ะ

เป็นหนึ่งวิธีการเนอะเป็นกิจกรรมในงานที่เขาจัดขึ้นสนุกสนานด้วย
ซึ่งการจัดงานครั้งนี้มีเป้าหมายที่
อยากจะให้เกษตรกรผลิตสินค้าเกษตรที่ดีและเหมาะสม

ไม่ให้มีสารเคมีตกค้างในสินค้าเกษตร
รวมถึงยังคำนึงถึงความเชื่อมโยงกับความต้องการของตลาด

ยิ่งใหญ่นะเขามีวัตถุประสงค์ชัดเจนนะการจัดงานอะ
ไม่ใช่จัดขึ้นมาสนุกสนานเฉย
มองเรื่องของการค้าการขายแล้วก็ส่งเสริมคุณภาพของสินค้าในแต่ละท้องถิ่นด้วย

เดี๋ยวซ้อมก่อนปีหน้าส่งน้องใบตอง